ชาวบ้านเขาชัยสนไปช่วยกันจับปลาบึกยักษ์
น้ำหนักกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะที่หลุดออกมาในช่วงน้ำท่วมหนักนะครับ
โดยชาวบ้านก็ช่วยกันจับเพื่อที่จะนำเจ้าปลาบึกตัวนี้แหละ
กลับคืนสู่หนองน้ำธรรมชาติ
ดูช่วงของการจับก็ค่อนข้างจะยากลำบาก

เขาตัวใหญ่นะครับเขาหลงมาในคลองแห่งนี้นะครับ
นี่คือภาพที่ชาวบ้านกำลังช่วยกันจับปลาขนาดใหญ่
หลุดเข้ามาในคลองเพื่อนำกลับคืนสู่น้องน้ำธรรมชาติ
โดยระบุว่าเป็นนุ่มสงขลาน้ำใจงาม
จับปลาบึกขนาดใหญ่แต่ไม่กิน

นายสุภาชัยสุขทองชาวบ้านหมู่แปดบ้านหัวหลัง
อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงเนี่ย
ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านของเขา
โดยในหมู่บ้านมีหนองน้ำธรรมชาติขนาด สี่สิบ ไร่
ก็คือหนองน้ำแม่เปี๊ยะมีปลาบึกอยู่มานานมานานมากแล้วนะ

โดยไม่มีใครไปทำร้ายหรือว่าจับมากินเป็นอาหาร
จนกระทั่งเกิดน้ำท่วมหนักเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
เราก็รู้พัทธลุงน้ำท่วมใหญ่นะครับ

ที่อยู่ห่างออกไปประมาณ สาม กิโลเมตร ชาวบ้านไปพบตอนแรก โอ้โหยังงงอยู่ โอ้โหมาได้ยังไงตัวอะไร
ชัยไปดูจึงเห็นว่าเป็นปลาบึกยักษ์จนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองนะครับชาวบ้านก็ช่วยกันนำอวนไปดักจับ
เพื่อนำไปปล่อยหนองน้ำที่เดิมของเขา
ก็กว่าจะจับได้ก็ค่อนข้างหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเจ้าปลาบึกตัวนี้ยาวสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร

และขณะที่นำปลาขึ้นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
เพื่อนที่ช่วยประคองปลาบึกมาได้ตกรถคุณ
ถูกล้อรถทับขาได้รับบาดเจ็บไปเล็กน้อย
ก่อนที่จะเป็นภาพของการนำปลาบึก
ปล่อยลงหนองน้ำแม่เปี๊ยะได้สำเร็จ

ตอนปล่อยลงแล้วก็ชาวบ้านดีใจ